โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นอุบัติเหตุ
คือน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีค่ะ
ขับรถในหมู่บ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาตอนกลางคืน
แล้วปรากฏว่าคือเขาขับไปก็มองไม่เห็นหรอก

ไปชนเข้ากับลวดสลิงที่มีคนเอาไปขึงไว้

แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนในหมู่บ้าน

ก่อนที่จะผ่านบ้านหลังหนึ่งตอนกลางคืน
แต่กลับถูกคนร้ายขึงลวดค่ะต้องบอกว่าตึงเปรี้ยเลยนะ
แล้วรั้งให้เจ้าตัวตกมาจากมอเตอร์ไซค์จนได้รับบาดเจ็บก็ค่อนข้างเยอะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืน
ทราบชื่อคือนายสืบสกุลยิ่งสมหรือว่าน้องทิพย์อายุสิบแปดปี
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องทิพย์เปิดร่องรอยบาดแผลที่คอ
ที่ถูกลวดบาดรอบคอพร้อมกับทำแผลแล้วด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่
คุณดูสิถลอกปอกเปิดไปแบบนี้นะคะ
จากนั้นพาทีมข่าวไปดูที่จุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านมาบมะค่าตำบล
หนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
น้องทิพย์เล่าด้วยนะคะบอกว่าเมื่อคืนขี่มอเตอร์ไซค
เพื่อจะไปขอเอาของใช้ความเร็วไม่เยอะ
สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดมาก
มืดจนมองไม่เห็นว่าข้างหน้ามันมีลวด

กลางคืนมันมืดมันก็มองไม่เห็นนะคะ
ก็ไปนั่นแหละปะทะเข้ากับลวดเส้นนี้
รู้ตัวอีกทีก็คือตกลงมาจากรถแล้ว
จากว่าโดนลวดที่ขึงไว้มันบาดไปที่คอ
ไซค์ก็ล้มกลิ้งไปสักประมาณสิบเมตร

คิดว่าลวดที่ไปชนเป็นลวดสลิงของการไฟฟ้า
ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่ามีคนร้ายนำมาขึงไว้นะคะ

มันมืดมากครับ เราขับรถมาหรือยังไงบ้างต่อ ขับรถมาปก

แล้วแบบขับมาเรื่อย
เป็นเป็นลวดนะครับมัดไว้แล้วเป็นขาดเลยครับแล้วเสามันหัก
มันมืดใช่ไหมเมื่อวาน มืดมากเลยครับมองไม่เห็นเลย มันไม่มีไฟสักดวงเลยใจครับ ก็เกือบช็อก
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ก็คือนายศิวนาศชำนาญพุทธศาสตร์หรือว่าบิ๊ก
บิ๊กเนี่ยคนก่อเหตุอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
จับกุมได้ช่วงเช้าที่ผ่านมา ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติ
พบว่าบิ๊กเนี่ยเคยมีประวัติการรักษาอาการทางประสาทที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
แล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการประเภทห้าหรือพิการทางสติปัญญา
ตอนที่ตำรวจไปพูดคุยไปสอบถามเนี่ยบิ๊กให้การสับสนวกไปวนมา
บางครั้งก็บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนทำบางครั้งก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำ
ทีนี้ก็เลย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงนะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตัวคุณแม่ของบิ๊กยอมรับว่าลวดที่ขึงที่จุดเกิดเหตุ
เป็นลวดที่ตัวเขาเองซื้อมามาเก็บไว้ที่บ้าน
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าบิ๊กนี่แหละน่าจะเป็นคนทำนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับบิ๊กตำรวจแจ้งเพียงข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นส่วนจะมีอาการทางประสาทจริงหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องมีการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ